กลับมาไทยรัฐนิวโชว์นะคุณผู้ชมคะเมื่อกี้เนี่ยพี่อุ๋ยเกริ่นไปละ
มาดูเรื่องนี้กันก่อนแต่เดี๋ยวจะไปเล่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์
ที่มีคนเข้ามาร้องเรียนบอกว่าเห็นภาพเป็นกล้องวงจรปิด
ว่าพระสงฆ์เนี่ยเดินเข้าไปในโรงแรมแล้วตามต่อมาด้วยเป็นลักษณะสีกา
ก็คือมีหญิงสาวเนี่ยตามเข้าไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเรื่องนี้ฟังให้จบครบถ้วน
เพราะต้องฟังความทั้งสองฝ่ายเหมือนกันนะคะแต่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมนี่ก่อนค่ะ
อยู่ในจังหวัดสุโขทัยค่ะช่วงเวลาสี่โมงเย็นพระสงฆ์รูปนี้เดินเข้าไปค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาเดินเข้าไปเดินเข้าไปตามกล้องนะคะ
พอไม่นานช่วงอันนี้คือช่วงเวลาสี่โมงเย็นนะพอใกล้ค่ำตอนสักประมาณหนึ่งทุ่มค่ะ
จะมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงสีดำเดินเข้าไปในโรงแรมเหมือนกัน
ในมือเนี่ยโอ้โหเขาถือของพรุงพลังมากมายเลยนะแล้วก็กางร่มสีชมพูมาด้วยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยหายไปนะคะจากกล้องวงจรปิดแล้วหายไปถึงเกือบหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที
แล้วเดินออกมาเขาก็ยังกางร่มออกมาอย่างที่บอกก็ไม่แน่ใจว่าใช้ร่มเนี่ยกางเพื่ออะไรนะคะ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบ สิงหาคมปีที่แล้ว ก็ไม่มีใครรู้แหละว่าตกลงพระสงฆ์แล้วก็ผู้หญิงในคลิปเนี่ยเขาไปทำอะไรกัน
แต่ทีมข่าวของเราเนี่ยได้ไปพูดคุยกับคุณฉัตรชัยรุ่งอรุณอายุ หกสิบห้า ปี
คุณชัดชัยเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาระดับชั้นปริญญาโทนะคะบอกกับทีมข่าวแบบนี้บอกว่า
พระสงฆ์ในคลิปเนี่ยรู้มาว่าเป็นระดับถึงอาจารย์สอนปริญญาเอกซึ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เรียนอยู่ที่นั่นด้วยเขาบอกเขาสังเกตเห็นพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปนี้
ว่าจะมีผู้หญิงเนี่ยมาหาที่กุฏิในตอนกลางคืน และช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็ รู้มาว่า
ผู้หญิงก็จะมาตลอด แล้วฝ่ายหญิงเป็นถึงข้าราชการสำนักงานสาธารณสุขในจังหวัดสุโขทัย
นี่ตามคำกล่าวอ้างนะคะของนายฉัตรชัย และวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิงหาคมปีที่แล้วค่ะ
พระรูปนี้เดินทางไปเป็นวิทยากรที่จังหวัดสุโขทัยและไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งแทนที่จะไปจำวัดแทน
พอสองทุ่มก็เห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยเดินทางไปหาพระรูปนี้ด้วย เขาเคยมีการเสนอเรื่องนี้ร้องเรียนไปยังมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องแล้วก็พูดถึงพฤติกรรมของพระรูปนี้ว่าไม่เหมาะสม
แต่ปรากฏว่าคณะกรรมการสอบสวนกล่าวหาว่าตัวเขาเนี่ยไปทำการปรักปรำใส่ร้ายพระลองฟังเสียงเขาเองค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขาก็เข้ามาในแล้วก็เขาก็กางร่มคือเจตนาก็คือพยายาม ปิดบังใบหน้าตัวเอง
เข้ามาก็ขึ้นไปชั้นสองแล้วเข้าไปห้องนี้ เราก็ดูกล้องมันก็ลันไปอีกสัก สี่สิบนาที
ตกลงรวมก็เข้าไปสักสี่ห้าสิบนาทีแล้วเขาก็ลงไปก็คือการตั้งกรรมการสอบเนี่ย
มันมีความไม่ชอบมาพากลมาตลอดเวลา คุณไปถ่ายรูปเขายังไง
ผมบอกว่าคุณไม่อ่านเลยนั่นน่ะเอกสารเป็นร้อยๆหน้านะ มันมีสองเรื่อง
เรื่องของใบบัตรประชาชน กับเรื่องของคลิป แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะ
เราต้องฟังความทั้งสองฝ่ายเพราะว่าทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปหาพระสงฆ์ที่ถูกกล่าวหา
ได้มีโอกาสชี้แจงซึ่งท่านเนี่ยปรากฏอยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ
ซึ่งท่านเนี่ยปฏิเสธแล้วให้ข้อมูลว่าภาพนี้มันมีไม่ได้พูดอะไรในเรื่องของข้อเท็จจริงเรื่องนี้
แต่พูดมาว่ามันมีการแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้วแล้ววางสายไปเดี๋ยวลองฟังค่ะ
คดีความที่ว่านี้คือมีมานานแล้วใช่ไหมคะ ถ้ามีมานานแล้วมีมานานแล้วมีมานานแล้ว อื
มีมานานแล้วก็คือมันมันมันมีมาไม่ได้เอาแค่นี้เอาไปโพสต์ไลน์ตั้งนานแล้ว
โพสต์มาตั้งแต่เมื่อปีแล้วละ โพสต์ โพสต์โพสต์แล้วก็มีข้อนี้แต่พระพระอาจารย์ไม่ได้ตอบโต้อะไรต่างนะ อืม
พระอาจารย์เป็นผู้นิ่งๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็โพสต์ของเขาทำ
ทั้งเอาลงไลน์กลุ่มนู่นนี่นั่นอะไรต่างแล้วก็แชทไปนะครับ
แล้วก็เขาก็ร้องเรียน เขาก็ร้องเรียนไปทั่วเลยทุกหน่วยงาน
อยู่ใน สำนวนอยู่แล้วอ่าอยู่ในสำนวนอยู่ แล้วก็คือ การแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ ที่กล่าวหาท่าน ทั้งสอง คนเนี่ย
ก็คือเรื่องของคลิปนี้ เอาเป็นว่าอยู่ในสำนวนอยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ไหมเพราะอาจารย์ตอนนี้จะอยู่ในห้องประชุมอยู่ยังไม่สะดวกเนาะ ก็ อื
ฮัลโหลค่ะพระอาจารย์ คือกวนกวนนี้เนี่ยมัน
เป็นกลุ่มที่เขาพยายามจะหาเรื่องพระอะครับ
จุดประสงค์ของเขาก็คือต้องการที่จะ ทำหลายๆอย่าง
เพื่อที่จะให้บุคคลอื่นเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ท่านอยู่

สำหรับในชุดนี้ที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยกับพระ
อืมนี่คือทนายความของทางพระสงฆ์นะคะ

และที่สำคัญยืนยันว่าไอ้คลิปที่เห็นน่ะ
เป็นหลักฐานเท็จสร้างขึ้นเพื่อทำการปรักปรำพระสงฆ์ค่ะ
ทีมข่าวถามไปทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดเชียงใหม่คุณมนเทียนคูคัมมีนะคะ
บอกแบบนี้ว่าเรื่องนี้มันมีการร้องเรียนมา
จริงค่ะแล้วก็มีการ
แต่ว่ายังไม่ได้ร้องเรียนไปที่สำนักพุทธนะคะ
สอบถามไปที่คณะสงฆ์ทราบว่ามันเป็นคลิปตอนปีที่แล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูล

เดี๋ยวก็ต้องมาตามกันต่อว่าเรื่องนี้เป็นยังไงกันแน่